ดูความคืบหน้าคดีนี้หน่อยนะฮะที่หญิงสาวคนหนึ่งอายุยี่สิบเจ็ดปีเธออยู่ที่ชนบุรี
มาแจ้งความกับตำรวจบอกว่าเธอเนี่ยไปรับงานเอ็นนะไปรับงาน entertain ชงเหล้าให้กับชายหนุ่มที่บ้านพัก
ปรากฏว่าทีแรกเนี่ยรับงานบอกว่าอยู่คนเดียว
ค่ะไปถึงเจออยู่สามคนแล้วเธอถูกเธอถูกข่มขืนรุมโทรมนะฮะ
บอกเจ็ดชั่วโมงนะครับ ถูกรุมโทรมข่มขืนโดยผู้ชายสามคนในเจ็ดชั่วโมง
ล่าสุดเนี่ยยังตามอีกคนนึงอยู่นะครับเพราะว่าหนีไปนะครับควบคุมตัวได้สองคนนะฮะ
สมมุติว่าชื่อเปิ้ลก็แล้วกันนะหญิงสาวคนนี้ชื่อเปิ้ลอายุยี่สิบเจ็ดปี
ไปแจ้งความกับสพสัตหีบ บอกว่าถูกนายกฤษดาหรือว่าในกิจอายุยี่สิบ
เตอร์เทนชงเหล้าที่บ้านให้หน่อยบ้านอยู่ที่หมู่สามตะบนบางเสร่อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีนะครับ
แต่พอไปถึงเนี่ยเอาเจออยู่สามคน เธอบอกว่าที่ตกลงกันเนี่ยค่าบริการชงเหล้าคือชั่วโมงละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ
สุดท้ายสามคนนี้ รุมโทรมข่มขืนเธอตั้งแต่ห้าทุ่มถึงตีห้า เจ็ดชั่วโมงกว่านะฮะ
พอออกมาได้ก็เลยมาแจ้งความกับตำรวจนะครับตำรวจก็ไปจับกลุ่มนายกิจสดากับนายชานรงค์ได้ตั้งแต่เมื่อวานนี้
ปรากฏว่าทั้งคู่ให้การไม่เหมือนกันนะฮะนายกฤษดาเนี่ยเขาบอกว่าใช่เขาชักชวนหญิงสาวผู้เสียหายให้มาที่บ้านจริง
แต่มันเป็นการซื้อบริการก็ตกลงกันที่ราคาสี่ร้อยบาท ส่วนนายอานนท์เนี่ยหนีนะฮะหนีไปได้นะครับตอนนี้ยังตามตัวอยู่นะครับ
วันนี้คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปสอบถามเรื่องนี้เพิ่มเติมจากหญิงสาวผู้เสียหายวัยยี่สิบเจ็ดปีนะครับ
เธอบอกเธอขอยืนยันว่าเธอไม่ได้ขายบริการนะ
ที่มีหนึ่งในผู้ต้องหาที่จับได้บอกว่าเป็นการซื้อบริการจากเธอเนี่ยเธอบอกไม่จริง
นายกฤษดาเจ้าของบ้านเนี่ยแชทคุยกับเธอทางไลน์
จ้างให้ไปรับงานชงเหล้าชั่วโมงละร้อยห้าสิบบาทบอกว่าอยู่คนเดียว
อยู่บ้านคนเดียวเธอก็ตกลงแต่ไปถึงเนี่ยกลับเจอนายชานรงค์กับนายอานนท์ด้วย
แล้วทั้งสามคนก็ร่วมกันข่มขืนรุมโทรมเธอ
ซึ่งระหว่างเกิดเหตุเนี่ย ผู้ก่อเหตุขู่เธอว่า
ถ้าคิดหนีนะ ถ้าเกิดวิ่งหนีออกจากบ้านเนี่ย
เขาจะไปปล่อยสุนัขพิษบูที่เลี้ยงไว้สามตัวเนี่ยให้กัดทันที
นี่ฮะเธอก็เลยเชื่อว่าทั้งสามคนเนี่ยจะต้องเตรียมการไว้ล่วงหน้า
คือล่อลวงเธอมาบอกว่าจะให้รับงาน entertain ชงเหล้าแล้วก็มาข่มขืน
บอกว่าตอนนี้เธอรู้สึกหวาดภาวะมากไม่กล้าออกไปไหนมาไหนคนเดียว
คือตำรวจจับได้แล้วสองคนก็จริงแต่ยังเหลือหลบหนีอีกคนนึง
คอมาพอเขาเห็นหน้าหนูปุ๊บเขาก็บอกเอออยากเจอ อยากนัดเจอ อยากให้มานั่งเล่นด้วยกันมานั่งกินเหล้าด้วยกันไหม เขาก็ว่าอย่างนี้หนูก็บอกไม่ไป เพราะหนูเรื่องงานแล้วหนูก็เหนื่อย เขาเราแล้วหนูก็เลยบอกว่าถ้าจะให้ไปก็จ้างสิ หนูก็พูดเปิ่นๆไปก็คงไม่คงไม่จ้างหนูแต่เขาบอกโอเค
ตอนที่เขาพาไปก็คือเขาเอาไปส่งขึ้นกับกลุ่มกับพวกผู้ชายพวกนั้นเลย
เขาก็ไม่ยอมบอกว่ามีอีกคนนึงก็บอกว่ามีแค่พี่ชาย
เราไปที่บ้านหลังเกิดเหตุในวันนี้บ้านนี่ปิดเงียบนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่ประตูหน้าบ้านมีป้ายอยู่ด้วยนะฮะระวังหมาดุ
แสดงว่ามีสุนัขดุอยู่จริงเหมือนกับที่หญิงสาวผู้เสียหายเขาบอก
ถ้าเกิดวิ่งหนีนะเดี๋ยวปล่อยหมากัดเลย
ส่วนนายอานนท์เนี่ยตอนนี้ยังหนีอยู่นะครับ
ที่บ้านเขาก็ปิดไม่มีใครอยู่บ้านเหมือนกันนะครับ
บอกว่าคาดว่านายอานนท์น่าจะหนีออกนอกพื้นที่

ตอนนี้กำลังประสานญาติให้เกลี้ยกล่อมให้มามอบตัว
แล้วก็รอผลตรวจร่างกายของหญิงสาวผู้เสียหายด้วย
จากนั้นจะขออนุมัติศาลออกหมายจับทั้งสามคน
ข้อหาร่วมกันข่มขืนกระทำชำราว

เพราะว่ามีเรื่องของยาเสพติดด้วยนะฮะเดี๋ยวก็รอหมายสารนะฮะแต่ว่าสองคนเนี่ยจับได้แล้วอีกคนนึงเนี่ยกำลังตามตัวอยู่